เรื่องของเวลาขับรถเช่นไม่ใส่รองเท้าถอดรองเท้าไว้มีขวดน้ำอยู่ที่พื้น ที่มีแป้นเบรกแป้นคันเร่งมันน่ากลัวมันอันตรายจริงๆ ครับ
คลิปนี้นะคะเป็นภาพจากกล้องหน้ารถของรถที่เขาขับตามรถจักรยานยนต์ของนิสิตมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
เขาขับตามมาแล้วมีกล้องแล้วเห็นภาพนี้เดี๋ยวดูนะคะมุมขวาด้านบนนะคะจะเห็นรถกระบะค่ะ พุ่งมาค่ะ โอ้โหเนี่ย แหกโค้งมาเลย
นี่คือถนนในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ แล้วดูน้องๆนิสิตสิคะรถจักรยานยนต์สามคันน่ะ กระเด็นกระดอนกันแบบนี้ค่ะ ครับ
จุดนี้เป็นทางโค้งฮะถ้าขวามือเนี่ยคือสนามฟุตบอลใหญ่สนามอินทีอินซีจันทรสถิตแล้วเป็นทางโค้งเนี่ยถ้าทางฝั่งรถที่เขาแหกโค้งมาเนี่ยนะ เขาจะโค้งขวาค่ะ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

กระบะคันนี้เป็นกระบะแบบยกสูงด้วย ก็เลยเสยข้ามเกาะกลางเหินไป ย้อนสอนไปชนน้องๆอะค่ะ ผู้บาดเจ็บทั้งหมดปลอดภัยแล้วนะคะแต่มีน้องนิสิตผู้ชายคนหนึ่งที่ขี่รถจักรยานยนต์คันหน้าสุดนะคะยังต้องพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเพราะว่าอา ใช่ฮะ
การยังยังต้องดูแลอยู่นะคะ ส่วนคนขับรถกระบะชื่อว่านายรัฐวิทย์สราวุธวินัยอายุสามสิบเจ็ดปีค่ะตำรวจสน.ครับ บางเขนก็เลยต้องขอคลิปจากกล้องหน้ารถ แล้วก็คุยกับเจ้าของคลิปที่เป็นเจ้าของรถที่แบบบันทึกภาพเอาไว้ด้วยนะคะก็คือต้องรวบรวมหลักฐานทั้งหมดเพื่อต้องก็ต้องดำเนินคดีกับคนขับรถกระบะ คุณวีรยุทธ์ ครับ

ให้ฟังนิดนึงค่ะ ขับตามทางค่ะแล้วก็ เห็นอีกทีก็เหมือนมีรถกระบะสวนเลนมา ใช่ค่ะตอนแรกก็ไม่รู้ว่าแบบสวนมาจากไหน เขาสวนเลนมาใช่ไหม
แต่ไม่รู้ว่ามันเขาขับเร็วแค่ไหนเพราะว่ามองไม่เห็น

ก็ลงจากรถไปแล้วก็มีคนเข้ามาช่วยเยอะนะคะ
แล้วก็โทรเรียกรถพยาบาล
ก็สอบปากคำคนขับรถกระบะนะคะนายรัฐวิทย์
เขาบอกว่าเขาเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

เครียดถึงขั้นโอ้โหคิดจะฆ่าตัวตายตำรวจบอก

ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ทางญาติก็พยายามพูดคุยให้อาการดีขึ้นนะคะ

ตัวคนขับรถกระบะก่อเหตุเนี่ยเขาบอกแบบนี้
เขาบอกว่าขับรถในมหาวิทยาลัยตามปกติ
คือเขากำลังจะไปธนาคารที่อยู่ในพื้นที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์

เขาขับด้วยความเร็วแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
คือในพื้นที่มเกษตรเนี่ยจะมีป้ายติดเอาไว้ว่า
ให้ใช้ความเร็วที่ไม่เกินสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
แต่คุณเขียนมาสอนคือโดยเฉพาะช่วงกลางวันแบบที่เกิดเหตุเนี่ย
คือรถจะจอดเยอะมากทั้งสองข้างทางนะ

คือขับได้แปดสิบเนี่ยโอ้โห
ก็ต้องถือว่าขับเร็วในพื้นที่รั้วมหาวิทยาลัยรถเยอะ
นิสิตอะไรนักเรียนเขาก็อยู่กัน
เดี๋ยวนี้นิสิตก็จะขี่จักรยานยนต์เยอะฮะ
เพราะว่าจักรยานเนี่ยไม่ค่อยมีแล้ว
แต่ก่อนยังขี่จักรยานใช่ยังเคยไปขี่จักรยานเลย
เดี๋ยวนี้มอเตอร์ไซค์เยอะครับแล้วก็คือน้องก็น่าเป็นห่วงนะ
ตรงที่ไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกกันด้วยนะ
ทีนี้เขาบอกว่าเขาขับแปดสิบใช่ไหม

แล้วเวลาจะเบรกเนี่ยเขาบอกว่าเบรกไม่ทำงาน
เพราะเวลาเขาขับรถเขาถอดรองเท้า

รองเท้าน่าจะไปติดอยู่ตรงเบรก
ก็เลยพอจะเหยียบเบรกมันเหยียบไม่ลงไงอ๋อ
รองเท้าไปติดค้างอยู่เขาอ้างแบบนี้นะคะ

ก็เส้นทางนี้จริงแล้วคนขับรถกระบะบอกว่า
เขาก็ขับเป็นประจำทำงานอยู่ตรงนั้น

เขาก็ขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ

นิสิตมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่บาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้นะคะ
ก็ไปให้ปากคำกับตำรวจสนบังเขน
ทางตำรวจสนบางเขนก็คุมตัวในรัฐวิทย์คนขับกระบะ

นำตัวไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ที่สนดอนเมือง
ไม่มีปริมาณแอลกอฮอลไม่มีสารเสพติดในร่างกายนะคะ
ตำรวจก็ต้องตรวจสอบรถว่ามันเกิดความผิดพลาดตรงไหน
จะเป็นเพราะมีรองเท้าไปติดอยู่ที่แป้นเบรก

เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องตรวจสอบสภาพรถนะคะ
ว่าปัญหามันเกิดจากอะไรหรือว่ามันเป็นแค่ความประมาทของคนขับนั่นแหละ

ขับรถโดยประมาททำให้ชีวิตและทรัพย์สินของผู้อื่นได้รับความเสียหาย
คนขับรถกระบะเขาก็รับสารภาพยอมรับผิดทุกข้อหา
ชดใช้ค่าเสียหายค่าเยียวยาทั้งหมดนะคะ
ก็ลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้วก็ปล่อยตัวไปก่อนในเบื้องต้น
ก็โชคดีที่ไม่มีใครถึงขั้นสาหัสหรือว่าเสียชีวิตนะครับ

ส่วนน้องก็ยังไงแม้ในมหาวิทยาลัยเป็นไปได้ก็สวมหมวกกันน็อกเลยฮะ